พูดถึงคนคนนี้เน็ตไอดอลสายหา
โอ้โหตอนนี้ใครไม่รู้จักไม่ได้แล้ว
เธอคนนี้คือแม่หญิงลีเจ๊หยาวีน
หรือว่าพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์
เมื่อวานมาถึงที่หัวลำโพง
หัวลำโพงแทบแตกคุณผู้ชม
คือคนเนี่ยไปนี่ไปรอรับ

แฟนคลับไปต้อนรับ
ให้คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศในการต้อนรับ
พระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย
แล้วดูผมนี่อลังการตามเขาไปด้วย

แล้วเดี๋ยวมารู้จักเธอว่าเธอเป็นใครนะฮะ

ว้ายตายแล้ว

ว้ายแม่ หัวลำโพงแตกไหมอะ
เมลี่ แดงละหนึ่ง อุ้ยเต็มเลยอะ ผิดคาดอะ พี่

โอ้ เอฟ ซี เยอะมาก
โอ้โหขนาดเธอยังตกใจเองเลย

แต่วันนี้ไม่ได้ใส่เครื่องหัวเครื่องศีรษะมานะ

ที่สถานีรถไฟหัวลำโพงครับ

ประชากรชาวเมืองทิพย์

ก็มาต้อนรับพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์นะครับ
ผู้ติดตามกว่า สามแสนคน ส่วนใหญ่นะโอ้โหคนติดตามเนี่ยมันมีทุกเพศทุกวัยนะ
คุณนะ ตั้งแต่วัยรุ่นไปถึงผู้ใหญ่เลยนะฮะ
เพราะว่าคอนเทนต์ที่เธอเอามาทำเนี่ยมันสนุกสนาน ตลก ตลก
มีวลีเด็ดโดนใจต่างมากมายเลยนะฮะแล้วคนไปติดตามก็รู้สึกว่าโอ้
ไม่เครียดคือช่วงนี้ใช้ชีวิตของเราปกติมันก็เครียดนะ
โรคภัยไข้เจ็บเศรษฐกิจอะไรต่างเนี่ยแต่พอมาเจอเธอนะ
ก็เลยไม่เครียดแล้วดูทีไรก็สนุกทุกทีนะครับทำให้การมาเยือนกรุงเทพของเธอนะฮะ
ติดอันดับเทรนด์ด้วยนะคุณนะ แฮชแท็ก วีนไลฟ์ in Bangkok
และแฮชแท็กพระมหาเทวีเจ้าติดอันดับเทรนด์ทวิตเตอร์
แค่เห็นหน้าเธอก็ตลกอะ เออ ใช่ ดูมีความสุขเนาะ
ท่านอาจจะยังไม่รู้จักเธอว่าเธอเป็นใครต้องนี่ก่อนเลย
ให้คุณผู้ชมได้ทราบก่อนเลยว่าเธอนั้นเป็นใครนะครับ พระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์หรือว่าแม่หญิงลี มีชื่อว่าชาติครับ ชื่อแมนมาก
นี่ชื่อจริงเลยนะ ชื่อชาติครับหรือว่าชื่อจริงก็คือบูหงาวลัยคงขวัญอ่า
ชื่อจริงหวานหน่อยชื่อเล่นเนี่ยก็เป็นชื่อเดิมนะครับเป็นคนอำเภอแม่ลานจังหวัดปัตตานีนะครับ
อายุตอนนี้นะเธอก็อายุ ห้าสิบเอ็ด ปีแล้วนะครับแต่อายุทิพย์
คืออายุในเมืองทิพย์ของเธอสามสิบเจ็ดปี
เพราะเธอบอกว่าฉันยังไม่แก่ฉันยังไม่ยอมแก่นะฮะ
และเธอทำคลิปตลกบนโซเชียลมานานกว่า หกถึงเจ็ด ปีแล้วนะคุณนะ
แล้วก็เรียกว่าคลิปที่เธอทำเนี่ยส่วนใหญ่ก็สร้างสรรค์มีคอนเทนต์ที่ขำขันนะครับ
ทำให้คนในโลกโซเชียลติดตามและหลังจากนั้นเธอก็มีชื่อเสียงขึ้นเรื่อยนะฮะ
เริ่มโด่งดังขึ้นเรื่อยนะครับแล้วก็เธอก็ตั้งตนเนี่ยนะ
เป็นพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์เมืองสนุกสนานเนี่ยนะครับ
เพราะจุดเริ่มต้นของการที่เป็นที่รู้จักในโลกออนไลน์เพราะไปทำผมที่ร้านเสริมสวยของน้อง
ที่ชื่อทิพย์น้องทิพย์เป้เมย่าลินดาอายุสามสิบสี่ปี
แล้วเธอก็ถ่ายคลิปไว้พอทำไปทำมาเกิดการวีนขึ้น
คืออะไรฮะวีนก็ด่าเลยนั่นแหละแบบดูไม่พอใจแต่มันกลายเป็นเรื่องตลกไงคุณ
วีนก็เหวี่ยงฮะ เออพอแสดงอารมณ์เหวี่ยงออกมาด้วยการด่ามันก็เลยเป็นต้นกำเนิดของแม่หญิงลีเจ๊อย่าวีนก่อน ค่ะ
นะฮะนอกจากนี้นะครับเธอก็ยังมีอีกหลายฉายาหลายชื่อทั้งน้องเฟิร์นยี่สิบแปดน้องแพรวบังลีนะฮะซึ่งชื่อหลังทำให้คนติดว่าแม่หญิงลีนับถือศาสนาอิสลามค่ะ
แต่จริงแล้วเธอนับถือศาสนาพุทธ

คำว่าพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์

คือเธอชอบชอบละครเรื่องหนึ่ง
พระนาง เพลิงพระนางคุณเคยดูไหม?

ดิฉันดูเวอร์ชันคุณอ้ำพัชราภา

ดาราดังหลายคนเล่น จำไม่ได้แล้ว
คือมารีเมคหลายรอบแต่แต่ละรอบก็ดังเปรี้ยงปัง
และที่ดังเพราะว่าเสื้อผ้าด้วย
องค์ประกอบเครื่องการแต่งกายต่าง เพลิงพระนางเนี่ยเสื้อผ้าอลังการนะคุณนะเครื่องแต่งกายอลังการ
ที่ชอบก็คือพระมหาเทวีเจ้าเสกขอรัฐเทวี
ที่รับบทโดยคุณยุ้ยจีรนันมโนแจ่ม
อันนี้เป็นรีเมคใหม่แล้วนะฮะ
แม่หญิงลีก็มักจะสับสนกับเจ้านางอนันทิพย์
เจ้านางอนันทิพย์คือคุณอ้ำพัชราภานะครับ
ทีนี้เธอก็เริ่มถ่ายทำคอฟเวอร์แล้วนะ

เวอร์พระมหาเทวีเจ้าเสกขอรเทวีนะครับ
และบางครั้งเธอก็คอฟเวอร์เป็นเจ้าหญิงเจ้านางอนันทิพย์
สลับไปสลับมาแบบนี้
แต่ทีนี้ครับคนที่ดูติ๊กต๊อก
คนที่ดูคลิปของเธอในโลกโซเชียลนะ
ก็เลยอวยยศให้เธอเป็นพระมหาเทวีเจ้า
จนเป็นที่จดจำของผู้ติดตามนะครับ
เธอมีคำฮิตนะคำติดหูที่เธอใช้เนี่ย
อย่างเช่นประโยคแรกนี่อ่านได้ไหมเนี่ย

ประโยคที่สองเยาวรุ่น

ไหว้สาไงคุณเหมือนไหว้สา
คือการทักทายกันคล้ายกับคำว่าสวัสดีนั่นแหละ

ภาษาเหนือไหว้สาแม่ฟ้า

อันนี้แปลว่าตกลงปรงใจโอเคต่อกัน

เออนะครับแต่ว่าแม้จะได้รับการอวยยศเป็นพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์นะ
แต่ว่าจริงแล้วถ้าถามว่าชีวิตของเธอใช้ชีวิตยังไง
นี่แหละคุณชีวิตปกติลุยสวนลุยทุ่ง
อันนี้ไม่ใช่นั่งเสลี่ยงใช่ไหม แต่ดิฉันว่า น่ารักมากเลยค่ะ
มอเตอร์ไซค์แล้วกางร่มเองแล้วไปแบบสโลไลน์
ขาหนีบมากนะคุณขาหนีบมาก
แต่ชีวิตเธอก็ใช้ชีวิตปกติลุยแบบนี้เขาเล่นอะไรนะ

เธอก็เล่นนะฮะแต่ว่าเสื้อผ้าของเธอเนี่ยก็ไม่ธรรมดาอยู่

คือคนเขารักแล้วทำอะไรก็รัก
อย่าขายขำแม่แม่เอาดีๆนะแม่เอาดีๆเร็วๆอย่าขายขำแม่แม่เอาดี ขายขับเหรอมึงเคยเล่นเหรออีโง่ ๆเร็วๆอย่าวีน ไปสิไป
แม่ต้องไป อี อีหนาแม่เอาดี แม่แม่นะน้องนะแม่
แม่โอเคไหม น้องนะแปลว่าตกลงโปรงใจหรือโอเคไหมนะ
แต่แม่เนี่ยโอเคไหมล่ะล้มแบบนี้นะฮะ
นี่แหละครับหลังจากที่มีซีนที่ต้อนรับ
ที่สถานีรถไฟหัวลำโพงอย่างคึกคักเอิกกระเริกแล้วนะฮะ
พระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์นะครับ
ก็ได้กล่าวขอบคุณประชากรชาวเมืองทิพย์ทุกคนด้วย

แล้วอิ่มใจมีความสุข ขอให้ปังปุริเยต่อไปแบบนี้ ต่อไปสืบไป และค่ะในนามของเสกคณเทวี ขอขอบใจ
และก็ขอบพระทัยจากใจจริงๆ ค่ะ โอเคค่ะ

จริงเขามาเข้ามาที่กรุงเทพครั้งนี้มีภารกิจนะ
ถ่ายละคร แต่ไม่บอกดีกว่ามาถ่ายหนัง มาถ่ายเออเป็น มาถ่ายหนัง

มาถ่ายหนังนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวรอเจ้าของหนังเขาโปรโมทเองดีกว่า

แล้วคุณเฟิร์สหวังเนี่ยนะโอ้โหแบบแต่งตัวไปรับพระมหาเทวีเจ้า
แล้วก็มีการมอบมาลัยดาวเรืองให้

เอาข่าวแบบเบามาให้คุณผู้ชมได้ดูก่อนนะ
เป็นยังไงบ้างแต่ว่าก็ถ้าจะดูกับลูกหลานเนี่ย
ก็ต้องปิดหูลูกหลานไว้บางจังหวะนะ